มีเรื่องแปลกมาเล่าให้ฟังไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ

เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าโอ้โหเจอผีหลอกวิญญาณหลอน
แล้วผีตนนี้อาฆาตแค้นเขา
เป็นผีที่แค้นเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไปพังสารของผี
และอีกอย่างหนึ่งไปขโมยเงินของผีมา

ดังนั้นผีจึงแค้นเข้ามาเป็นสิบปีแล้ว
ตามเอาชีวิตมาตลอดสิบปีเลยนะฮะ
ทุกวันนี้ผียังเข้าเขาอยู่เลย
พอนักข่าวของเราไปเจอผู้ชายคนนี้
ปรากฏว่านักข่าวของเราไม่ได้คุยกับผู้ชายคนนี้นะ
คุยกับผีที่สิงร่างผู้ชายคนนี้อยู่

ทำไมต้องมาทำร้ายเขาด้วยครับ ก็เดี๋ยว
ก็คุยกันเดี๋ยวจะเอาไปคืนให้ครับ

เดี๋ยวให้เขาไปทำพิธีขอเข้ามาให้เนาะ

ครับ มันต้องบวชให้กู และอะไรอีก เอาของไปคืนกู ของคืออะไรบอกได้ไหมครับ เงินกู เท่าไหร่ครับ
จะให้เขาไปคืนยังไง ให้ถวายวัดนะ วัดนี้ได้ไหม คุณชื่ออะไรบอกได้ไหมครับ เป็นที่ถวายวัดไป ได้ทุกวัด
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแรงอาฆาตผีทวงเงินนะฮะ
โดยผู้ชายคนนี้คือนายธีรยุทธ์แนวสุขนะฮะแต่ว่าเนี่ย
เขามีอาการตัวสั่นฟุบหน้าลงกับพื้นแล้วก็แน่นิ่งไป
สรุปเขาบอกเขามีวิญญาณเข้าสิงแล้วคุยกับวิญญาณนะ
วิญญาณบอกว่าไอ้เจ้าของร่างเนี่ยมันลบหลู่กูกูมาตามมัน
กูอยากให้มันบวชให้กูเอาของคืนกูมาเอาเงินคืนกูมา
โอ้โหทีนี้นะฮะหลังจากผีออก พี่ธีรยุทธ์ก็ได้สติ
พี่ธีรยุทธ์ก็เล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่านี่ที่ผีมาตามทวงเงินเพราะอะไร
เขาย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อหลายต่อหลายปีก่อนนะฮะ
คือคุณธีรยุทธ์ดันนะคุณดันเคยไปลาดตระเวนอยู่ในป่า
ขณะที่เป็นทหารพรานเมื่อสิบปีที่แล้ว
อยู่ในผืนป่าในพื้นที่อำเภอสุงหายโกลกจังหวัดนราธิวาส
แล้วทีนี้ไปเจอกับสารเจ้าที่สารหนึ่งในป่า
เขาไปปัสสาวะใกล้กับที่ตั้งศาลและตรงนั้นเห็นว่าเป็นสารไม้เก่า
ข้างในศาลมีห่อผ้าอะไรสักอย่าง
เมื่อเปิดออกพบเงิน เจ็ดหมื่น บาท เขายอมรับว่าด้วยความโลภของเขาเนี่ย
คิดว่าในห่อนั้นมีเงินแล้วใช่ไหมดังนั้นในศาลเนี่ยหรือว่าใต้สาร
ใต้ดินเนี่ยน่าจะมีเงินซุกซ่อนอยู่อีกก็เลยบรื้อก็เลยพังศาล
จนสารพังไปหมดเลยนะครับและตอนนั้นคุณธีรยุทธ์บอกว่า
เหล่านั้นน่าจะเป็นเงินของผู้ค้ายาเสพติดที่เอามาซุกซ่อนไว้
คุณธีรยุทธ์ก็เลยเอาเงินเหล่านั้นมา เจ็ดหมื่น บาท
แล้วไปพังศาลเขาอีกหลังจากนั้นสิบปีตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ปรากฏเขาถูกวิญญาณตามหลอกหลอนจนเขาแทบจะทนไม่ได้คุณ
เขาถึงขั้นแบบจะประสาทกินเลยเขาบอกแบบนี้
เขาเคยเอาสายไฟมาผูกคอตัวเองเหมือนจะฆ่าตัวตาย
แต่ตัวเขานะไม่รู้ตัวตอนนั้น
แล้วโชคดีที่เมียเขามาเห็นก่อนแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้

ทำให้ครอบครัวของเขาโดยเฉพาะภรรยา

พาตัวของนายธีรยุทธ์มาที่วัดเทพประสาทเตาถ่าน
เพื่อให้พระอาจารย์บุญส่งจันทิโมผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ช่วยทำพิธีรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
แล้วก็คุณธีรยุทธ์บอกว่าขออาศัยอยู่ที่วัดชั่วคราวก่อน
แต่ระหว่างที่พระอาจารย์กำลังทำพิธี
ปรากฏว่าผีเข้าอีกแล้วคุณ
ผีเข้านายธีรยุทธ์จนพระอาจารย์บุญส่งเนี่ย

และขอบินทบาทชีวิตโยมไว้

พระอาจารย์คุยกับผีเหมือนกัน
บอกขอนะอาตมาขอชีวิตของโยมคนนี้ไว้ก่อน
ยืดเวลาในการเอาชีวิตโยมคนนี้ไว้ก่อน
โยมคนนี้ได้กลับไปบวชที่บ้านเกิด
ในพื้นที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกดก่อน
เพื่อให้เกิดผลบุญลบล้างกรรมที่เคยสร้างไว้ในอดีต
ส่วนเงินทองผีบอกเงินเจ็ดหมื่นใช่ไหม
ไม่เอาแล้วถือว่ามันเป็นกรรมของมันแล้ว

ตลอดช่วงชีวิตสิบปีที่มันต้องทรมาน

เขาขีดเส้นตายไว้จริงวันที่ยี่สิบก็คือวันพรุ่งนี้
เออนะฮะแต่ว่าพระอาจารย์ท่านก็

บอกว่าให้เขาบวชเอาเป็นบุญได้ไหม

หมอปลาบอกจริงก็ไม่ค่อยเชื่อนะ
ว่าผีจะมาทวงเงินทวงทองอะไรแบบนี้